เอาล่ะอีกหนึ่งเรื่องราวเดี๋ยวไปดูอะไรที่มันแบบแปลกไหม
คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่หนึ่งใช่ไหม

เป็นวันที่สลากินแบ่งรัฐบาลเราจะออกรางวัลอีกแล้ว
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาถามว่าเออมีอะไรเด็ดจัดมาเลยอย่ารอช้า
เราก็เลยจัดเรื่องเด็ดมาฝากคุณผู้ชมตั้งใจฟังกันดี
ครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูกันเลย
เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคะ
นี่ไงเรื่องของแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมเนี่ยมันมาเป็นคู่เลย
ปกติแตงโมนี่จะเป็นลูกเดียวแต่คุณผู้ชมดูใกล้มันเป็นแตงโมแฝด
ติดกันแบบนี้คล้ายกับมะพร้าวก้นเสาเหมือนกันนะ
แต่นี่มันเป็นแตงโมค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เอง
นายปีชาทองโอเกษตรกรค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก็คือเช่าที่ดินว่างเปล่าสามสิบไร่เพื่อปลูกแตงโมสายพันธอปิโด

หลังจากปลูกได้สี่เดือนถึงเวลาเก็บ
มาหมดเลยค่ะมีแตงโมลูกนี้แหละ
ที่มันติดกันน้ำหนักรวมสิบกิโลนะคะ

เห็นครั้งแรกที่มีแบบนี้
เลยแหล่ตาแหล่ตาโอ้ไม่เคยเห็นนะ
เห็นครั้งนี้ครั้งแรกก็เลยเชื่อว่านี่แหละคุณโชคลาภมาเยือนแล้วล่ะจ้า
แค่นี้แหละชาวบ้านเขาก็ทยอยเดินทางมาดูความประหลาดของแตงโมลูกนี้
หลายคนเขาก็ขอซื้อในราคาที่แบบสูงราคาที่แพงกว่าท้องตลาดนะคะ
คือให้ถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
ขายไหมขายไหมไหม จะยอมเหรอ
จะยอมขายได้ยังไงเก็บเอาไว้สิ
เก็บไว้จนกว่ามันจะเหี่ยวเฉาไปเองนู่นแหละค่ะ
คนส่วนใหญ่เขาก็ถ้าอย่างนั้นดูขอดูแล้วกันไม่ขายก็ขอดู
แล้วก็นำไปบวกลบคูณหารคำนวณว่าเออจะไปเสี่ยงโชคยังไงในวันนี้ เหรอเหรอเหรอ
บางคนนะอันนี้เล่าสู่กันฟังไม่ได้ชี้ทางอะไรทั้งสิ้น

หรือแปดศูนย์หรือศูนย์ศูนย์ อ๋อมันเป็นกลมสองอันหรือเปล่า
ใช่ก็คือดูจากรูปร่างของแตงโมเท่านั้นแหละตรงไปตรงมา
ก็ว่ากันไป ใช่บางคนก็ถามอ้าวพี่อายุเท่าไหร่
ที่บ้านเลขที่เท่าไหร่อะไรที่เป็นแหล่งที่มา
อะไรที่จะสามารถตีความได้ประชาชนเขาก็เชื่อถือกันแบบนั้น
อยากรู้ไปหมด แต่ผ่าแตงโมออกมาแล้วเป็นสีขาวไหม? แต่ก็ต้อง
ไม่ผ่าไงเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ เขาไม่กล้าผ่าดิ
เก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อนแหมของนี้เป็นของแปลกเลย
เดี๋ยวลุ้นกันแหละบ่ายนี้ถูกหรือเปล่า